ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย
ยัลเฮาส์สร้างบ้านด้วยสมอง
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ สุภานี คชพันธ์สมโภชน์
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมชูวิตตีแสกหน้าค่ะ
วันนี้คุยกันเรื่องเกี่ยวกับการฆ่าคนโดยมีอารมณ์บันดาลโทสะ
เรื่องนี้เนี่ยเราวิเคราะห์กันจะตีแสกหน้ากันว่า
มีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาอย่างไรว่าบันดาลโทษะหรือว่าโมโห
แล้วโทษหนักเบาแค่ไหนเดี๋ยวได้คุยกันเรื่องนี้
เมื่อวานนี้คุณนิวครับ

ผมถึงขนาดต้องขึ้นหลังมอเตอร์ไซค์
วิ่งปู๊ดท่ามกลางฝนตกนอกจาก
จากจากเมื่อวานนี้นะครับวันนี้ก็ตกเมื่อวานก็ตกเมื่อวาน
ไปจากไทยรัฐไปถึงไหนไปถึงโชคชัยสี่คุณนี่
ก็ตามมาเหตุที่เราไปก็เพราะว่า
คล้ายคลึงแหมบุคคลนี้เข้าท่าครับ
เพราะท่านกำลังทำหน้าที่อย่างรวดเร็วว่องวัย
แล้วก็ติดตามอย่างถึงลูกถึงคนครับ
ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้มันเกิดมาเมื่อประมาณเดือนหนึ่งแล้ว

เอออำวรบีเนี่ย เด็กเป็นคนเปิด เด็กผู้หญิงอายุสิบห้า อ่า ค่ะ
เอาอย่างนี้นะครับเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าเปิด
และก็มีผู้ชายที่สนใจเข้ามา
มีการซื้อขายค้าบริการกันก็พูดง่ายว่าแนะนำ
อยากจะทำไหมเธอนะพูดง่ายว่าเพื่อนชักชวนเพื่อนมาทำ
ทำอะไรฮะก็มาขายบริการขายตัว
มีคนเข้ามาสนใจเข้ามาซื้อทางตำรวจเขาก็ไปสอบสวนดูนะครับ
ปรากฏว่าไปคนซื้อเนี่ยมันก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่นอีกแล้ว
โอ้โหคนอยู่ในวงอีกแล้วนะคะ
ก็ไปซื้อบริการอยู่สองสามคนตำรวจก็ตามจับนะครับ
เสร็จแล้วก็มีการเอาเข้ามาที่กรุงเทพ
ตอนนั้นอยู่ที่นครราชสีมา
ตอนนั้นอยู่ที่โคราชนครราชศรีมานะครับ
และต่อมาก็จะไปไหนได้ล่ะครับก็กรุงเทพนี่แหละครับ
กรุงเทพเมืองฟ้าอำพรก็มาที่กรุงเทพ
มาขายบริการตามสถานบริการอาบอบนวด

ก็พูดถึงสถานบริการอาบอบนวดแล้วใครจะเชี่ยวชาญเท่าผมล่ะครับ
อ่าแน่นอนอยู่แล้วค่ะป่าชูว่ายังไงคะเรื่อง
เรื่องนี้ไม่ต้องไปถามอื่นใดครับ

ท่านผู้ชมบางท่านก็ไม่ใช่จะรู้เรื่องนะครับ
ท่านเป็นผู้หญิงบางท่านเขาไม่รู้เรื่องพวกนี้
ผมก็จะเล่าให้คุณนิวกับท่านผู้ชมฟังนะครับ
ในสถานบริการอาบอบนวดเนี่ย
คุณนิวครับคุณนิวว่ามีค้าประเวณีไหม
อย่างเมื่อวานนี้ผมไปเนี่ยเขาติดป้ายห้ามค้าประเวณีห้ามค้าประเวณี

มันดูขัด เขาติดไปทั่วหมดนะฮะแม้กระทั่งห้องต่างๆนี่เขาก็
ห้ามหมดหรอครับคือนี่คือสิ่งที่ผมตั้งคำถามก่อนนะครับมันหัดจริงไหมครับ
ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่รู้บางท่านอาจจะไม่ได้มาเห็นว่าสถานบริการอาบอบนวดบางจังหวัดเขาก็ไม่มี
เขามีเฉพาะจังหวัดใหญ่อย่างนี้ทางผู้การปคมผู้การกรชัยเขาก็ท่านก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวนี้ก็มีสีให้
จังหวัดไหนที่มีเรื่องร้ายแรงเกี่ยวค้ามนุษย์เช่นเชียงใหม่เชียงรายอุดรหนองคายสกล หรือจังหวัดโคราช ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นสีแดงนะครับพื้นที่ที่มีความเข้มข้นของเรื่องปัญหาการค้ามนุษย์ คือพื้นที่เหมือนค่ะ
อย่างกรุงเทพนี่แน่นอนครับต้องแดงอยู่แล้วผมว่าจะดับเบิ้ลแดงเลย
แต่ถามว่าทำไมถึงมีปัญหาเราต้องแยกให้ออกก่อนว่าการค้าประเวณีกับการค้ามนุษย์
ผมพูดนะไม่เหมือนกันเลยครับ มันอาจจะเหมือนกันนะฮะแต่ที่ผมพูดก่อนเพราะถ้าเกิดค้าประเวณี
คือการค้ามนุษย์เมื่อไหร่คุณนิวครับ ทุกที่ฮะในกรุงเทพคุณไปตามจับได้เลยรัชดาทั้งถนนมี
นะซึ่งอยู่ตลาดโชคชัย สี่ ลาดพร้าว ถามว่าแถวรัชดา แถวพระรามเก้า เยอะแยะครับ ที่เรา ไปเมื่อวานนี้ ค่ะ
พัดพง ที่อื่นอีกเยอะแยะ ค่ะ เยอะแยะเชียงใหม่พัทยา สถานที่อย่างนั้นน่ะ มีการค้าประเวณีไหม
ผมถามท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อน เพื่อจะได้เข้าใจปัญหาว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราคุยกันเนี่ยคุยกับชูวิทย์นี่ระดับ
โอ้โหเอ็กซ์เปิด ระดับเจ้าพ่ออ่างทองคำ ค่ะระดับเจ้าพ่อฮะถ้าคุยกับผมผมต้องคุยเรื่องนี้ก่อน
ไอ้ที่ติดไว้เนี่ยมันติดไว้มันหมายความว่ายังไงกฎหมายเขาไม่ได้ให้ค้าบริการนะครับ
นั่นสิคะ หมายถึงว่าไม่ให้ค้าประเวณีในสถานบริการต่างๆเหล่านั้นนะไม่ใช่ว่าให้ค้าประเวณีโดยเสรี
คนไทยเราเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดเพราะว่าการผิดบ่อยๆจนกระทั่งคิดว่ามันเป็นเรื่องถูกเสียแล้ว
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ถามว่าตำรวจจับไม่จับ ค้าประเวณีไหมสถานบริการต่างๆเหล่านั้นมีการค้าประเวณีไหม
ไปถามเด็กก็รู้ครับไม่ต้องถามผมนะครับทุกที่ครับถ้าจะจับเนี่ยจับได้หมดแล้วครับ
เหมือนเรารู้กันอยู่แหละว่ามันมีหรือไม่มี เพราะฉะนั้นนี่คือกฎหมายเสียก่อน นะครับ ค่ะ
ถ้าถามว่ามีการค้าอ้าวคุณค้าก็ค้าไปในเมื่อตำรวจเขาไม่จับ แล้วใจจะไปจับล่ะครับ
เมื่อตำรวจไม่จับก็ไม่จับเพราะว่าตำรวจมีหน้าที่นะครับสถานบริการต่างเหล่านั้น
ผมก็ยืนยันล่ะครับในสมัยผมด้วยก็คือการค้าประเวณี
ไม่ผิดพลาดหรอกครับไม่ได้ไปนวดไปอาบน้ำบางคนก็ถามว่าน้ำที่บ้านไม่มีเหรอ
ทำไมไม่ไปอาบทำไมต้องไปอาบที่นี่ มันไม่ใช่แบบญี่ปุ่นนะครับมีคนอาบให้
แช่น้ำร้อนนะครับแล้วมีอาบน้ำกันเองอันนี้มีคนอาบให้นะครับ
สถานบริการต่างเหล่านี้ได้รับอนุญาตตามกฎหมายสถานบริการพศสอง
ก็ตั้งอยู่ภายใต้สถานบริการพระราชบัญญัติสถานบริการอาบอบนวดประเภทอาบอบนวด
ซึ่งมีใบอนุญาตไว้ชัดเจนนะครับสถานที่ต่างเหล่านี้ไม่ให้อนุญาตให้ค้าประเวณี
แต่อย่างที่บอกกันนะครับจับเมื่อไหร่ก็เจอเมื่อนั้นแหละครับนะครับทีนี้ปัญหาของ ท่านผู้การ กรชัยที่เรื่องค้ามนุษย์คือต่ำกว่าสิบแปดครับ
มันผิดกฎหมายล่ะมัน คือผู้ เยาว์คือ เยาวชน ถูกต้องไหมครับ เพราะถ้าจะจับมากกว่าสิบแปดเนี่ย คุณนิวครับท่านผู้ชมครับจับได้หมดครับ

ไม่ใช่มีเยอะมีหมดนะครับ

เพราะฉะนั้นเราแบ่งให้ออกก่อนว่าต่ำกว่าสิบแปดอันนี้คือปัญหา
สีแดงที่ท่านผู้การบอกว่าจังหวัดต่างเนี่ยกรุงเทพเชียงใหม่เชียงรายหนองคายอุดรขอนแก่นโคราช
อย่างนี้สีแดงก็คือการมีปัญหาค้ามนุษย์ต่ำกว่าสิบ
แปด ครับ เพราะฉะนั้น ต้องคุยให้ออกก่อนนะครับว่าไอ้ที่มากกว่า สิบแปดเนี่ยไม่ต้องไปจับนะครับ เพราะว่ามีทุกที่ โอ้โ ฮ

แม้แต่ว่ากฎหมายกำหนดไว้ไม่ให้มีถูกไหมกฎหมายที่ไม่ได้ให้มีนะครับ
เพราะฉะนั้นที่เขาติดป้ายไว้ห้ามค้าประเวณีห้ามค้าประเวณีก็ติดไปอย่างนั้นเองแหละ
เมื่อสังคมรักยักษ์คิ้วหลิวตาอันนี้หมายความว่าอย่างนี้ครับคุณนิวครับ
คือเคยชินเคยชินจนกระทั่งมันกลายเป็นสิ่งถูกกฎหมายไปโดยปริยาย
ซึ่งผมไม่ทราบนะครับเพราะปัจนี้ผมก็เลิกแล้วนะครับ
ความรู้ความสามารถที่ผมมีผมก็เอามาพูดให้ท่านฟังถามว่าเรื่องอย่างนี้รู้ไหมรู้ครับ
เมื่อวานนี้ผมไปดูนี่คุณนิวผมแม่มันจะไม่ต้องดูแล้วครับผมหลับตาชี้เลย
อย่างนั้นอย่างนี้ ทุกซอกทุกมุมฮะแต่ ฉะนั้นเราต้องแยกปัญหาให้ออกก่อน ทุกซอกทุกมุมค่ะ
เพราะว่าถ้าคุยกับผมเนี่ยผมต้องบอกว่าไอ้เรื่องค้าประเวณีตกลงว่าเราไม่พูดถึงใช่ไหม เพราะถ้าพูดถึงมันก็เยอะฮะ
ถูกไหมครับ เราพูดต่ำกว่าสิบแปด เพราะฉะนั้น อ่าเป็นเหมือนการค้ามนุษย์ไหมอย่างไร
ต้องไหมครับนี่คือการค้ามนุษย์ครับเพราะต่ำกว่าสิบแปดอืม
ทีนี้เด็กคนนี้ที่เปิดเฟส เฟซบุ๊ก
ไอ้ชื่ออะไรนะ วารบีเนี่ยแหละครับ อายุสิบห้าเองครับ อำวารบีน้องบีเนี่ย มันเยาวชนยังเป็นเด็กนะ ถาม
ทำได้ครับแต่ถามว่าเด็กคนนี้จะไปเปิดบัญชีจะไปติดต่อโรงแรมจะไปติดต่อลูกค้า

อันนี้เด็กเกินไปหรือเปล่าที่จะ จัดการ ด้วยตัวเองถูกต้องไหมครับ

สิ่งที่ผมบอกคือผมเคยพบกับท่านผู้การกรชัยนะครับ
ท่านเป็นคนที่มีความสามารถท่านเป็นตำรวจเรียกว่าไฟแรง
ผมก็บอกเอ๊ะผู้การครับมันจะเป็นไปได้ไหมครับ

ห้าเนี่ย
มันจะจัดการทุกอย่างมันจะไปติดต่อโรงแรม
มันจะไปติดต่อลูกค้ามันจะไปติดต่อเปิดบัญชงบัญชี

มันต้องมีคนที่ใหญ่กว่านั้นผู้ใหญ่กว่านั้น

อันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในเบรกถัดไป
สักครู่เดียวใครอยู่เบื้องหลังจะสาวถึงตัวได้ไหม
อย่างไรเมื่อไหร่สักครู่เดียวชูวิตตีแสกหน้าค่ะ
ความแกร่งของลูกผู้ชาย
การไปบุกอาบอบนวดใจกลางเมืองย่านลาดพร้าว
ก็ทำให้กระแสคนที่ไม่เคยรู้เรื่องอาบอบนวด
ไม่เคยรู้เรื่องค้าประเวณีหรือว่าค้ามนุษย์สนใจกันมากขึ้น

พูดจริงก็คือเอเย่นล่ะครับ

เรียกแม่เล้านี่มันดูแล้วเหมือนกับลักษณะเก่าเหลือเกิน

คือลักษณะของโลกสมัยเปลี่ยนไป

จะขังเด็กสิบห้าได้ไหม

แต่มือถือเนี่ยมีไหม
เขามีถือมีติดต่อได้หมดถูกไหมครับ

แต่มีมือถือนี่ติดต่อโลกได้ทั้งโลกจริงไม่จริงครับ

คือมือถือนี่คือเรื่องสำคัญ

ระบบของสถานบริการอาบอบนวดทั้งหลายเนี่ย

ต้องพึ่งเอเย่นจะหาว่าเอาคนไปเดินสมัครไปเลย
ผมถามว่าคุณนิวยังไม่มีไหม
มันมีเหมือนกันล่ะครับแต่มันไม่เยอะ

ที่ผมขายไปเนี่ยรวมกันสมัยก่อนนี่พันสองร้อยห้อง

พันสองร้อยห้องหรือว่าสองร้อยห้องคุณนิวที่หนึ่งเนี่ย

โรงแรมสี่ดาวห้าดาวยังห้าร้อยห้องเลย
แต่ถามว่าสถานบริการสองร้อยห้องคุณนิว

มันก็ต้องมีคนประจำห้อง ถูกไหมครับ

จำนวนพนักงานกับจำนวนแขกเนี่ย ต้องสัมพันธ์กัน
สัมพันธ์กันสมมุติว่าคุณมีแขกมาร้อยคน
มีพนักงานยี่สิบคนมันจะอยู่ได้ไหมล่ะครับ

หรือกลับกันมีแขกยี่สิบคนมีพนักงานร้อยคน

เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเศรษฐศาสตร์ตื้น
และที่ถามว่าเด็กอายุสิบแปดเนี่ย
แหมทำไมคนชอบ เออทำไมอะคุณชู
ทำไมไม่มีคนซื้อมันก็ไม่มีคนขาย

ยืนยันได้ว่าไม่จริงเพราะผมรู้ใจเลย

ชอบผู้หญิงโอ้ยมีหุ่นมีอะไร นะครับอย่างนี้ชอบจริงแต่มันมีเหมือนกันครับค่ะ อ่า
ที่มันอัปลักษณ์มันชอบของแปลก
ของแปลกในที่นี้อ่าหนึ่งเรื่องของอายุ กว่าสิบแปด
เอางี้ โอ้ยมีเด็กนะต่ำกว่าสิบแปดนะโอ้โห
สนใจไหมแล้วของพวกนี้ถามว่าทุกวันนี้สื่อสารยังไงครับ
โทรศัพท์ง่ายมากเลยค่ะ คุณนิวครับโทรศัพท์ครับ ผมต้องมีที่ไหม
ไม่ต้องก็ได้นะที่ไหนก็ได้นี่แค่โทรศัพท์ติดต่อ
ครับผมถามตรงว่าต้องมีที่ไหม

แน่นอนครับว่าไม่จำเป็นที่ผมกล่าวถึงก็คือ
ประเภทที่แปลกแปลกยังไงครับชอบต่ำกว่าสิบแปดชอบเด็ก
ถามว่าเขาชอบกันหมดไหมอ๋อนี่ไม่จริง

ผู้ชายที่ไปเนี่ยก็มีจริยเพศ

จริยเพศก็คืออาจจะไม่เอาสิบแปดไม่เอาเว้ยเดี๋ยวกูติดคุก

ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ชอบชอบแบบที่เขาเป็น

ไม่ชอบแบบเด็กยังไม่รู้เรื่องไม่เอา
อันนี้ต้องยอมรับก่อนว่าแต่มันมีแล้วครับ
มันมีแน่นอนล่ะครับที่ชอบต่ำกว่าสิบแปดซึ่งตรงนี้เป็นปัญหา
คือเราต้องแยกปัญหาให้ออกฮะอย่างถ้าเกิดผมบอกผู้การกรชัย
ท่านผู้การครับปคมจะไปจับทั่วประเทศเอากำลังที่ไหนครับ
ถูกไหมครับภูเก็ตก็มีครับเชียงใหม่ก็มีเชียงรายก็
มีหนองคายขอนแก่นโคราชไปยันกรุงเทพเอากำลังที่ไหนไปจับครับ
ไอ้ค้าประเวณีเนี่ย แต่เราคัดออกว่าต่ำกว่า สิบแปด โอ้อันนี้เราเริ่มเริ่มเริ่มเหลือสัก สิบ ยี่ คนมันเยอะนะ
พวกที่มันพิษดารไอ้พวกที่มันคิดประหลาดไอ้พวกที่ชอบของแปลกของประหลาดของอะไรต่างๆเหล่านี้
ซึ่งมันมีคนกระทำทำไมมันกล้ากระทำครับ
ก็ในเมื่อมันมีคนซื้อมันก็มีคนขายล่ะครับ

ผมยืนยันว่าสถานที่ต่างนี้มันไม่กล้าหรอกครับ
เพราะอะไรครับ กล้าเลย กฎหมาย
เอาสถานที่ไปแลกกับ เงินซึ่งไม่ใช่ปริมาณมาก
เพราะว่ามันมีเด็กต่ำกว่าสิบแปดมันไม่ได้เยอะ
มันไม่ใช่ทุกคนจะเอาต่ำกว่าสิบแปดหมด
ถูกไหมครับคนไปสถานบริการเขาก็ไปเที่ยว
เป็นส่วนน้อย เป็นส่วนน้อยครับที่เขาชอบแบบนี้
และถ้าชอบแบบนี้เป็นส่วนน้อยต้องทำไมครับต้องราคาแพง
ของหายาก อ่าถูกไหมครับอันนี้ของหายากอะ
ต่ำกว่าสิบแปดต้องเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นอะไรอย่างนี้ว่ากัน
ถูกไหมครับเมื่อมันผิดเอาละเราสโขปปัญหาได้ถูกแล้ว
ผมถึงบอกไงว่าถ้าคุยกับผมเนี่ยผมเข้าใจ
เข้าใจทั้งธุรกิจคนที่จะสัญหาของหายากเนี่ย
เหมือนกับของหาของในป่าอย่างนี้หายากมาผมก็มาขาย
งาช้างเอาอย่างนี้ดีกว่าผมใช้งาช้างของแท้งา
ผิดกฎหมายนะคุณเอาไม่เอาก็บางคนมันซื้อ
มันซื้องาช้างมันอยากจะโชว์อยากประดับ
บางคนก็อยากจะเที่ยวต่ำกว่าสิบแปด
ท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจว่าตกเขียวคืออะไรชูวิทย์ตกเขียว

ตกเขียวก็คือพอไปตามสถานที่ที่มันไกล

ไม่ได้บอกนะครับว่าทางภาคไหนอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
ไปหาพ่อแม่ไปหาว่าโอ้โหอยู่ลำบากนะ

เอาเงินห้าหมื่นแล้วนะ
เดี๋ยวเอาไปทำงานกรุงเทพและทำงานใช้หนี้
นี่คือลักษณะหนึ่งของการค้ามนุษย์ก็คือเอาคนมาแล้วไปให้เงิน

คือบางทีเขาอาจจะอ้างว่าพาไปทำงานร้านอาหาร
คุณเชื่อไหม
ผมถามตรงจะคุยกับผมต้องคุยตรง

เอาสมัยไหนถ้าสมัยก่อนอาจจะไม่รู้
สมัยก่อนเถอะสมัยนี้ก็เถอะ

ผู้หญิงบางคนที่ไปทำงานต่างประเทศบอกอุ๊ยไม่รู้โดนเขาหลอกไป

คุณชุวิตแล้วพ่อแม่เขาจะกล้าขายลูกกินเหรอคะ?

เราจะต้องแก้ปัญหาให้ถูกจุดท่านผู้การ
ปคมท่านแก้ปัญหาในส่วนของการปราบปรามนะครับแต่ส่วนกระทรวงการค้ามนุษย์ก็ต้องไปดูด้วยว่าทำไมยังมีบางคน
เพราะว่าอะไรเพราะแก้ปัญหาความยากจนได้เงินห้าหมื่น
ไปใช้หนี้เอาไปถ่ายที่นานะครับ

เมื่อเมื่อสองสามอาทิตย์ก่อนยายเปรี้ยวอย่างนี้

ปัญหาต่างเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหาที่พูด

อายุสิบห้าเปิดเพจนะครับ

เอาล่ะมีใยเอเย่นปูเอเย่นปู
เอาเด็กมาที่กรุงเทพนะครับเอามาเสนอ

พอกลับรับไปโดนยึดทรัพย์
ค่ะ ไอ้นี่มันข้อหาค้ามนุษย์นะ

ข้อหาที่เป็นเข้าข้อหายึดทรัพย์

สารท่านตัดสินมันเคยมีตัวอย่างแล้วครับ

ซึ่งป่านี้ยังหาตัวไม่เจอหนีไปถึงไหนแล้ว

สารท่านได้ตัดสินนะฮะตัดสินการ

สองคนขึ้นไปกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์โดนไป

บุคคลตั้งแต่สิบห้าถึงสิบแปดคืออย่างนี้ครับ
กฎหมายกำหนดไว้สามช่วงอายุครับ
ต่ำกว่า สิบสาม ช่วงหนึ่ง สิบสามถึงสิบ
ช่วงหนึ่ง สิบห้าถึงสิบแปด ช่วงหนึ่ง

ก็เหมือนกับการค้าที่บอกว่า

ค่ะ อันนี้ ก็คือ ต่ำกว่าสิบสาม สิบสามถึงสิบห้า สิบห้าถึงสิบแปด อ่า ค่ะ

คือ สิบห้าถึงสิบแปด สมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปค้ามนุษย์
ข้อหาที่สองคือร่วมกันตั้งแต่สามคนกระทำการความผิดค้ามนุษย์

ก็โดนไปอีกสิบปี นะครับ และ อืม อันนี้ ร่วมกันหลายคนหน่อย

ห้าถึงสิบแปด เพื่อการอนาจารย์ก็โดนอีกสามปี

แต่ถามว่าทำไมมีคนกล้าทำ
ก็เพราะมีคนต้องการอยู่ เออยังมีคนต้องการอยู่
และมีการมีคนต้องการผมถามว่าอย่างแม่เล้าปูเนี่ย
ถึงขนาดเอาลูกตัวเองมาขายด้วยนะครับ
ถึงแม้ลูกตัวเองอาจจะอายุเยอะใช่ไหมอายุอาจจะมากกว่า สิบแปด นะครับ ใช่ใช่ใช่
แต่ถามว่าข้อหาที่ตั้งเนี่ย
ถ้าไปตั้งเด็กอายุสิบห้าไอ้เด็กที่เปิดเพจเด็กผู้หญิงคนนี้นะ
ผมไม่เห็นด้วยเพราะอะไรครับคุณนิวครับ
คนที่อายุสิบห้าเนี่ยถูกชักจูงง่าย

ขึ้นไปที่ศาลฐานก็ต้องมองว่าเด็กคนนี้ยังอายุน้อยอยู่
ถูกชักจูงจากผู้ใหญ่ถูกผู้ก่อขูนะครับเอ่อได้รับการ
ไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนเกิดอยากได้อยากนู่นอยากได้นี่นะครับ
ตามอายุวัยของเด็กขณะนี้ขณะเดียวกันไม่มีผู้ใหญ่มาสั่งสอนนะครับ
การที่จะไปลงโทษกับเด็กอายุสิบห้าเนี่ย
ผมก็คิดว่ามันมันไม่ถูก
เพราะว่าผมว่าคินมีคนอยู่เบื้องหลังก็คือ
ตอนนี้เจอแล้วไงแม่เราปู่
แล้วก็ไปเจออีกว่ามีคนสมยอมอยากจะเอาก็คือไอ้เชียร์แขกก็ถาม

แขกคืออะไรครับท่านท่านผู้ชมอาจจะมองว่าเอ๊ะ

เชียร์คนที่แนะนำเด็กให้

ถูกต้องครับ ซึ่งในสถานบริการต่างๆเนี่ย นั้นไหม

นะครับเด็กไปดูหุ่นด้วย

ไปดูของก่อนบางคนเป็นยังไง

คือคนเชียร์แขกนี่ถามว่าโดนลามกอนาจารย์ไหม
โดนอยู่แล้วครับโดนเต็มครับเนี่ยครับ
ครอบครองสิ่งลามกอนาจารย์

ผมถึงบอกไงครับว่าเดี๋ยวนี้ถ้าจะสื่อสาร

มีในมือถือซึ่งการจับลักษณะนี้
มีสิ่งลามกอนาจารย์แน่นอนล่ะครับ

แล้วถามว่าคนที่กระทำการเนี่ย
มีคนซื้อในเชียร์แขกคนนี้

เราว่ากันต้องแยกกันนะต่ำอันนี้มาถึงเกิน
แต่ถ้าต่ำกว่าสิบแปดอันนี้คือเป็นปัญหา

ซึ่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบรามค้ามนุษย์
ฉบับที่สามปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ย
เขาก็พูดถึงโทษนะคุณชูวิทย์
โอ้โห โทษหนักทั้งนั้นคุณนิว
โทษจำคุกสี่ปีถึงสิบสองปี
ยิ่งถ้าเกิดกระทำกับเด็กนะครับอายุไม่ถึงสิบแปด
โดนไปเพิ่มไปเป็นสิบห้าปี
ฟังดีนะครับสิบห้าปีนะไม่ล้อเล่นนะครับ

และถ้าเกิดการกระทำนั้นต่ำกว่าอีก
ก็โทษก็ยิ่งสูงกันไปอีกถึงยี่สิบปี
คือพูดง่ายว่าจำนวนโทษมันสูงขึ้น

หรือคนที่จัดการทำธุรกิจต่างเหล่านี้

เพราะว่านอกจากนั้นแล้วยังมีการปลอมบัตร

หรือว่าบางทีเนี่ยสถานที่ทำงานต่างเหล่านี้

ถ้าคุณนิวไปที่ห้วยขวางตอนดึกนะครับ

คุณนิวไปคุณนิวจะนึกว่านี่อยู่ที่กรุงเทพหรืออยู่ที่แม่ห้องศร
หรืออยู่ที่ท่าขี้เหล็ก

ใช่ครับเพราะเขาไม่ได้พูดภาษาไทยกันครับ

ภาษาพม่าภาษาแมวภาษากะเหลี่ยงก็มี
ถามว่าทำไมถึงทำได้

เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ผมพูดในภาพกว้าง
แล้วก็เจาะให้เห็นว่า ถ้าอายุต่ำกว่าสิบแปดนี่ ค่ะ
เป็นเรื่องที่ทางปคมค้ามนุษย์ต้องจัดการ
แต่ถามว่าถ้ามากกว่าสิบแปดที่จับไม่ไหวหรอกครับจับ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่องการค้ามนุษย
สำหรับการที่มีเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมาให้บริการ

เดี๋ยวคุณชุวิตก็ตีแสกหน้าเรื่องนี้กันต่อด้วย

มันอายุยิ่งน้อยโทษยิ่งเยอะใช่

ไปเจออายุยิ่งน้อยโทษยิ่งเยอะ

จำนวนคุกมันจะเพิ่มขึ้นมาจากความสุข

ความทุกข์ทรมานตลอดชีวิตนี่
คิดดีๆ นะคุณ ผู้ชมไม่ไหวหรอก ไหวเหรอครับเสร็จไปยี่สิบนาทีโดนไปยี่สิบปีเอาเหรอครับไม่เอาแล้วครับสวรรค์ยี่สิบนาที

อย่างเรื่องของบันดาลโทษะฆ่าแบบนี้ฆ่าเพราะ

บางครั้งเนี่ย อารมณ์แบบนี้คืออารมณ์หื่น อารมณ์หื่นต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยยังจะไปเอาเนี่ย
ต่ำกว่าสิบแปดโดนไปศุกร์ยี่สิบนาทีทุกยี่สิบปี
นี่สูตรบอกได้เลยและก็มีอารมณ์ที่ เอ โมโหครับ โมโห
กลับไปบ้านนะครับเปิดประตูเข้าไปเหนื่อย
เปิดเข้าไปเจอเมียเราไปนอนกอดกับผู้ชายคนอื่น
โอ้โฮ โมโห ค่ะ วิ่งไปหาปืนวิ่ง ไปหามีดในครัวเข้าไป
อย่างนี้นี่ว่ายังไงครับ อ้าวเดี๋ยวเรามาว่ากันช่วงหน้าเรื่องนี้ตกลงแล้ว
เนี่ยนะคะเรื่องนี้มันเป็นยังไงแล้วมันจบแบบไหน
โทษเป็นหนักขนาดไหนสักครู่เดียวค่ะ

ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์

มาพูดคุยกันต่อกับคุณชูวิทย์ในชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ
พูดถึงเรื่องของบันดาลโทษะเรื่องอารมณ์โมโห
แล้วก็ทำให้เกิดการฆาตกรรมการฆ่ากันอย่างกรณีที่
มีตำรวจนายหนึ่งนะคะเปิดประตูบ้านเข้าไป
แล้วก็เจอภรรยากับผู้ชายคนอื่นอยู่ด้วยกัน
ก็โมโหล่ะก็มีการทะเลาะเบาะแว้งตบตี
มีปากเสียงปากเสียงกันปลุกปั้มชกต่อยกัน
ท้ายที่สุดแล้วก็มีคนเสียชีวิตใช้อาวุธปืน
ค่ะ และตำรวจคนนี้ก็ใช้อาวุธปืนขนาดเก้ามอมอแล้วครับ
ยิงเข้าไปที่ศีรษะของชายที่อยู่ในบ้าน
สามนัดจนถึงแก่ความตายแล้วก็ขี่จักรยานหนีไป
ต่อมาก็เข้ามอบตัวปฏิเสธว่าเป็นการป้องกันตัว
แล้วก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจเป็นการ
ก็ปัญหามีอยู่ว่าเจตนาฆ่าหรือไม่

เพราะว่าตอนที่อยู่นี่มีอยู่กับภรรยาของตัวเองในห้องพักนะครับ
หลังจากนั้นก็มีคนเห็นว่าเขาวิ่งออกไปคือตำรวจคนนี้

ส่วนลูกชายเนี่ยคือเด็กชายโอ
เด็กชายโอนี่ชื่อเล่นฮะเด็กชายโอบอกเบิกความ
เวลาที่เด็กเนี่ยต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับท่านผู้ชมครับ
จะให้การเนี่ยเขาจะไม่ใช่ให้ตำรวจไปสอบถามให้การ
เหมือนคนปกติที่อายุมากกว่านะครับต้องบอกก่อนว่าผ่านนักจิตวิทยา
ผ่านนักสังคมสงเคราะห์ที่เขาเรียกว่าสหวิชาชีพล่ะครับ
คือจะไม่สามารถที่จะไปถามตรงได้เด็กก็ต้องพูดคุย
ต้องมีนักสังคมสงเคราะห์ต่างเขาก็ให้การนะครับ
จากว่าจำเลยก็บอกว่าเกิดเหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ
มีปากเสียงกันชกต่อยกันแต่ว่าผู้ตายรูปร่างใหญ่กว่า
และก็ได้แย่งปืนพกจากเอวไปปลุกล่ำแย่งชิงกันเกิดปืนลั่นสามนัด
พยานบุคคลที่เป็นเจ้าพนักงานพยานที่เกิดเหตุ
ประกอบกับพยานแวดล้อมล้วนไม่มีเหตุปรักปรำจำเลย
จึงฟังโดยปราศจากเหตุระแวงสงสัยว่าจำเลยเป็นคนฆ่า
ผู้ตายโดยเจตนาฆ่าที่จำเลยอุทธรณ์มาทุกข้อ
ฟังไม่ขึ้นพิพากษายืนครับยืนนี่คือยี่สิบปีนะครับ
คือการโดนข้อหาสองแปดแปดคือฆ่าคนตายโดยเจตนาคุณนิวครับ
สารสามารถลงได้ตั้งสิบห้าปียี่สิบปีตลอดชีวิตจนถึงประหารชีวิต
อืม ก็คือโดนจำคุก ยี่สิบ ปีกับหนึ่ง นะครับ
โดนจำคุกยี่สิบปีกรณีนี้ก็คือพูดง่ายกลับไป
เอาเป็นว่าจะเจอเห็นนะครับชายอื่นอยู่ในห้องนะครับ
กับภรรยาซึ่งบางคนก็บอกว่าไม่ผิดกฎหมาย
ผิดครับคือในมาตราเจ็ดสิบสองเนี่ย ถ้าจะรอดนะครับ
กระทำความผิดต่อผู้ข่มเหงในขณะนั้น
สารจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดก็ได้
อันนี้คือมาตราเจ็ดสิบสองที่ผมบอกว่าบันดาลโทษะ

คุณนิวครับคุณนิวถูกต่อว่าถูกว่าอย่างนี้นะครับ
ชี้หน้าด่านะครับโอ้ยพูดหน้าตกกลางตลาด
ต่อหน้าสาธารณะคนนะครับ
เสร็จแล้วคุณทนไม่ไหวตบไปสองที
นี่นะผมถือว่าบางทีสารเขาลดนะครับ
เพราะว่าถือว่าคุณนิวเนี่ยถูกข่มเหงอย่างไม่เป็นธรรม

ก็ต้องมีพยานหลักฐานมีการยืนยันเจตนาของเรา

ว่าไอ้ที่บันดาลโทษะบันดาลโทษะนี่แหละครับ
ที่เขาบอกว่าภาษาโบราณเขาว่าเอ่อ
ชี้หน้าด่ากลางสาราเนี่ย
หมายความว่าต่อหน้าคนอื่น
ทำให้ตัวเองเนี่ยอับอายถูกข่มเหงอย่างไม่เป็นธรรม
ทีนี้หลักเกณฑ์ยังไงที่ถึงเรียกว่าข่มเหงอย่างไม่เป็นธรรม
หลักเกณฑ์เขาก็มีอยู่ว่าผู้กระทำถูกข่มเหงอย่างร้ายแรง

เป็นเหตุให้ผู้กระทำเนี่ยบันดาลโทษะนะครับ
และขณะกระทำการในขณะที่ บันดาลโทษะ
อันนี้หมายความว่าไม่ใช่เก็บไว้คิดกลับไปบ้านคิดดูแล้ว
นี่มันทนไม่ไหวเอาปืนไปยิงมัน
อันนี้คือไม่ได้ถือว่าบันดาลโทษะอันนี้ถือว่าไตรตรองแล้ว
อันนี้ไต่ตองแล้วเพราะฉะนั้นถือว่าบันดาลโทษะคือการกระทำอย่างต่อเนื่องนะครับ
เช่นเขาด่าว่านะครับข่มเหงคือการลังแก่การแกล้ง
ทำให้รู้สึกอับอายการข่มเหงน้ำใจ
เช่นด่าว่าแม่ของผู้กระทำเนี่ยเป็นโสพินี
เป็นการกระทำความผิดอย่างร้ายแรง ที่ไม่เป็นธรรม ค่ะ
เคยมีดีกาอยู่นะผมจะอ่านให้สั้นนะ
ผู้เสียหายตะโกนด่าแม่ว่าเป็นโสเพณี
และถือเก่งกรรมด้วยโรคเอด
กล่าวหาว่ามารดาจำเลยสำส่อนนะครับ
ก็ถือเป็นการข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรม
จำเลยตบหน้าไปสองทีเป็นการกระทำที่บันดาลโทษะ
อันนี้ถือว่าสารลงโทษเบาครับ
คือหมายความว่ามีความผิดนะครับสมมุติอย่างที่ผมกรณี
ที่บอกว่าเข้าไปเจอภรรยานั่งกอดกับคนอื่น
ก็ต้องไปดูอีกแล้วครับว่ามีร่วมกรณีกันหรือเปล่า
สัดส่วนมันต้องพอกันด้วยนะครับ
เช่นเกิดเขาในกรณีที่บางกรณีเนี่ยที่มาตราหกสิบแปดหรือยังไงเนี่ย

เพราะว่าผมเข้าใจเรื่องของกฎหมายที่เอามาใช้กับชาวบ้าน

วิศวกรเนี่ยที่บอกว่าเอ๊ะ ลุมเข้ามานะครับบุกลุมเข้ามา
ถ้าผมไม่ปกป้องตัวเองแล้วก็ผู้อื่นก็อาจจะเสียหายได้

นะครับครอบครัวของผมคุณต้องปกป้อง
ทีนี้ต้องถามว่าสมัครใจทะเลาะวิวาสหรือเปล่า

อย่างนี้ อ่านี่สมัคร ใจไหม อ๋ อ
สมัครใจกันอันนี้ไม่ได้

คือในทางกฎหมายมันมีแง่มุม
ซึ่งผมไม่อยากจะไปพูดในเรื่องของกฎหมายเพราะว่าผมไม่ใช่ทนาย
แต่ผมเนี่ยเคยผ่านคุกผ่านตารางและผ่านหลายสิ่งหลายอย่างมา
ผมก็เอามาเป็นประสบการณ์ เล่าให้ฟัง โดยอาศัยลูกของกฎหมายซะหน่อยล่ะครับ ค่ะ ค่ะ
อย่างมาตราหกสิบแปดที่บอกว่าปกป้องตัวเองนะครับจากพยานอันตรายป้องกันตัวเอง
สมมุติแล้วกันนะครับมีผู้ร้าย เข้ามาในบ้านเรานะครับ ในระหว่างที่เราเห็น
เข้ามาไปเอาปืนมาไอ้ผู้ร้ายวิ่งหนีโดดข้ามรั้วไปผมก็ยิง
ยิงตาม โดนหลังเกินกว่าเหตุไหมครับ
ยังไม่ทำอะไรเลยแล้วหนีด้วยเรายิงไปนี่คือเราเกินกว่าเหตุ
เกินกว่าเหตุไหมนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้ใช้กับชาวบ้าน
คือชาวบ้านคนอาจจะไม่เข้าใจว่าโอ๊ยไอ้นี่มันทำได้
เห็นว่าบุกลุกมาแล้วทำเลย คือไม่ได้ทำอย่างนั้นนะ
บางคนมีเรื่องการชกต่อยกัน นะครับอ่าพอชกต่อยเสร็จแล้ว ค่ะ
นี่เลิกไปแล้วเดินหันหลังกลับไปเรายังหายไม่หายแค้น
ยังตามเอามีดไปแทงหลังเขา เกินกว่าเหตุไหม อืมอันนี้ไม่ได้

ค่ะ สัดส่วนเขาบอกในกฎหมายเลยนะครับสัดส่วนต้องเหมาะสมกัน
คนหนึ่งใช้มือคนหนึ่งใช้มือตบ

สารก็ต้องชั่งน้ำหนักพี่พิเคราะห์กันใหม่
ถูกต้องครับนี่คือสิ่งที่จะให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจ
ว่าในกรณีที่กลับเข้าไปบ้าน
ไปเจอภรรยานะครับก่อนกับคนอื่น

พอตัดสินใจทำอย่างนั้นต้องรับผิดชอบถึงผลการกระทำของตัวเอง
มีทางออกอยู่ก็คือทางออกที่บอกก็คือบันดาลโทษะ
ถามว่าบันดาลโทษะโดยข่มเหงอย่างไม่เป็นธรรมเนี่ยบันดาลยังไง
นี่คือสิ่งที่ผมพูดไปคือคือพอรู้ว่าเป็นการบันดาลโทษะเนี่ย
ก็ต้องพูดถึงการถูกข่มเหงอย่างไม่เป็นธรรม
การข่มเหงอย่างไม่เป็นธรรมก็อย่างที่ลักษณะนี่แหละครับ
รู้สึกว่าภรรยาของตัวเอง ปกป้องสิทธิ์
นะครับ ก็ภรรยาของเราอดีตภรรยาก็ช่างแต่ว่า
เห็นไหมเป็น ภรรยาแล้ว ถามว่า ไม่ยอมอะอา
มันเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
ถ้าเป็นสามีภรรยากันล่ะ ไม่ได้ใช่ไหม นั่นน่ะสิครับ เห็นไหม

ไม่ได้เป็นคู่สามีภรรยากันไม่ได้จดทะเบียนกัน ค่ะ
จะต้องอยู่กินกันโดยเปิดเผยหมายความว่าชาวบ้านเขารู้

นะครับเพราะฉะนั้นบางคนเป็นแฟนกันเฉยไปบันดาลโทษะ
บอกว่านี่อยู่กับแฟนฉันนะครับแฟนนี้รู้จักนานหรือยัง
เพิ่งรู้จักสามวันอันนี้ก็ไม่ได้อีกนะครับ
คือท่านผู้ชมครับกฎหมายเนี่ยเป็นกรอบให้ทุกคนได้ปฏิบัติ

เข้าไปเห็นว่าไปยุ่งเกี่ยวกับแฟนฉันไปยุ่งเกี่ยวอะไร
จัดการเลยยิงเลยมันไม่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นกฎหมายระบุไว้ชัดเจนถึงขนาดบอกหลักเกณฑ์ไว้ด้วยนะครับ
ว่ายังไงถึงถูกข่มเหงอย่างไม่เป็นธรรม
จะได้พิจารณาอย่างถูกต้องชัดเจนนะคะแล้วก็เป็นธรรมด้วยนะคะ
นี่คือเรื่องที่เราหยิบยกมาเป็นอุทาหรณ์และเป็นตัวอย่าง
ทั้งกฎหมายมาคุยหยิบทั้งกรณีมาคุยเพื่อที่จะให้ความรู้กับเรา

ใช่ครับอย่างกรณีของเรื่องอาบอบนวดที่เรื่องโดนจับ

ก็อย่างที่ผมบอกถ้าจับค้ามนุษย์ถ้าจับการค้าประเวณีจับได้หมดนะฮะ
จับได้ทุกที่แต่เราต้องพูดถึงที่เด็กต่ำกว่าสิบแปดถูกไหมครับ
เพราะเด็กต่ำกว่าสิบแปดแล้วมีคนชอบเนี่ยมันมีคนซื้อก็มีคนขาย

เนี่ยจะถามคุณชูวิทย์มันเยอะนะครับอันนี้
คุณผู้ชมนี่คือจดหมาย ดิฉันจะเรียกว่าอะไรดีมันเป็นแบบ นี่เฉพาะวันเดียวนะคือมีทุกวันแบบนี้นะครับ
เขาก็เอามาวางบนโต๊ะให้เราเนี่ยใช่ค่ะก็ค่อยคัดกรอง
เราคงไม่มีเวลาเปิดทั้งหมดเลย
ไม่เป็นไรนะคะทยอยรับเรื่องคุณผู้ชมก็ส่งมาเรื่อยๆทั้งอีเมลไทยรัฐครับ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคุณชูวิทย์ ได้ครับถ้ามีเรื่องด่วนผมก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไปได้นะ
ทุกเรื่องได้ตาสว่างแน่นอนวันนี้เราลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ